มาดูกันที่ความคืบหน้าเหตุโจมตี
และการจับตัวประกันในโรงแรมแห่งหนึ่งที่บูกินาฟาโซนะคะ
ซึ่งกองกำลังความมั่นคงของบูกินาฟาโซ
ตอนนี้สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วนะคะ

ขณะนี้ตัวประกันหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนได้รับการช่วยเหลือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนรายงานผู้เสียชีวิตเบื้องต้นตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ ยี่สิบสาม คนนะคะ
ส่วนคนร้ายสี่คนค่ะถูกสังหารค่ะ
จากเหตุการณ์คนร้ายกลุ่มติดอาวุธในมาเกร็บ
จับตัวประกันกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติ
เมืองหลวงของประเทศบูกินาฟาโซ
เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้

หรือประมาณสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย
ล่าสุดนะคะสถานการณ์รุนแรงได้ยุติลงแล้ว
โดยตัวประกัน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนได้รับการช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบสาม คน
จำนวนนี้แบ่งเป็น สิบแปด สัญชาติ
ส่วนคนร้ายสี่คนถูกสังหารเสียชีวิตค่ะ
กลุ่มคนร้ายซึ่งเป็นสมาชิกกองกำลังติดอาวุธหัวรุนแรงในมาเกร็บที่อยู่ในเครือข่ายอัลกออิดะระบุว่า
การก่อเหตุครั้งนี้เพื่อต้องการล้างแค้นฝรั่งเศสและชาติตะวันตกอื่นๆ
ด้านนายฟรองซัวอลองประธานาธิบดีฝรั่งเศสได้ประนามเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นค่ะ
รัฐมนตรีกระทรวงข่าวสารบูกินาฟาโซเปิดเผยนะคะว่าคนร้ายที่บุกเข้ายึดโรงแรมสเปลนดิดมีประมาณ หกถึงเจ็ด คน
โดยได้ปลอมตัวเป็นแขกที่เข้าพักก่อนที่จะนำอาวุธออกมาก่อเหตุ
หนึ่งในตัวประกันที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างอย่างปลอดภัยนะคะได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่ากลุ่มมือปืนได้เริ่มกราดยิงไปทั่วห้อง
ขณะที่ทุกคนต้องหมอบลงกับพื้นส่วนใหญ่ต้องทำเป็นแกล้งตายเพื่อไม่ให้ถูกยิง
จากนั้นคนร้ายค่ะจุดไฟเผาในห้องทำให้เกิดควันลอยคละคลุ้ง
จากนั้นประมาณ สี่สิบ นาทีกองกำลังเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาและเกิดการยิงปะทะอย่างรุนแรง
น้องสาวของตัวประกันรายนี้ได้รับลูกหลงถูกกระสุนปืนยิงที่บริเวณหัวเข่านะคะ
ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ รวมทั้งถูกใช้รับรองเจ้าหน้าที่องค์การสหประชาชาติ
ขณะที่บูกินาฟาโซค่ะเปลี่ยนผ่านอำนาจด้วยการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะคะ
โดยประธานาธิบดีรอชคาบูเร่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งได้เพียง สาม สัปดาห์เท่านั้นค่ะ